เมื่อเช้านี้ไปสไลด์ไอจีของแพทิเซียนะคะ

ปรากฏว่าเอ๊ะมันมีข้อความแปลกอยู่ข้อความนึงนะคะ
โพสต์ข้อความแปลกเขียนร่ายยาวประมาณว่า
ฝ่ายชายทำเหมือนปกป้องฝ่ายหญิงนะ
แต่ชอบให้สัมภาษณ์ทำร้ายอีกฝ่าย
โยนความผิดเหมือนประหารอีกฝั่งเลย
แถมยังพาดพิงไปถึงครอบครัวจีราธิวัฒน์ด้วย
แล้วก็มีแชทไลน์คล้ายว่ามีการวางแผนนะคะ
ปล่อยข่าวเตรียมบอมทิ้งระเบิดไปเลย
ซึ่งข้อความดังกล่าวก็โพสต์ได้สักพักแล้วแหละ
แต่ว่าล่าสุดนะคะไอจีของทั้งคู่ก็โดนลบออกไปแล้ว

พีชก็คาดว่าน่าจะโดนแฮ็กนะพี่

และพีชเองก็อยากจบเรื่องนี้เต็มทนแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพูดถึงคุณพีชพัชระนะ
ช่วงนี้ก็โสดอะเนาะประกาศชัดเจนว่าโสด

งานก็รุมเพียบออกอีเวนต์เนี่ยแทบทุกวัน
ซึ่งตัวพีชเองค่ะก็ยอมรับว่าช่วงนี้ฮอตสุด
รับงานทุกวันเรียกว่าเออน้ำขึ้นให้รีบตักอะเนาะ

เจ้าตัวมองว่ามันไม่ควรไปตอกย้ำอีกฝ่าย
แล้วก็ไม่ซีเรียสค่ะที่หลายคนมองว่าปกป้องคนรักเก่า
ยืนยันค่ะยังเดินหน้าไปเรียนต่อตามเดิมที่
ตามเดิมนะคะไม่ได้ยึดติดอีกฝ่ายเลย

คุยกับบุคคลที่สามแล้วก็รูปถ่ายเอาไว้
เล่นงานตามเพจที่ออกมานะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ
เก็บไว้ทำไมอะพี่ นึกออกป่ะ ผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรอย่างนี้อยู่ในมือถือผมอะสมมติทำไปแล้วได้ความสะใจแล้วสุดท้ายมันยั่งยืนเปล่าไม่มีประโยชน์นึกออกป่ะสุดท้ายผมก็ เดินหน้าต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามลืมเรื่องเขาเราจะได้เดินหน้าต่อง่ายที่สุด แต่อย่างครอบครัวเราก็อยู่ข้างเราแบบ unfollow ไปหมดเลย เขาก็แค่รู้สึกผมว่าเขาก็รู้สึกไปกับเราแหละว่าแบบเออมัน
มันลำบากกับเราจริงเรื่องที่ผ่านมามันลำบากในช่วงแบบ
เขาเห็นในช่วงเวลาที่เดือนกว่าที่เราแบบมาค่อนข้างลำบาก

ขนาดที่ว่าผมจะพังทุกอย่างในชีวิตผมเพื่อเขานึกออกไหม
เรามีแพลนที่เราอยากทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยตัวคนเดียวด้วย

ผมก็อยากเลือกอะไรที่ตัวเองควรจะต้องทำ
หนุ่มพีชก็ชัดเจนนะว่ามีการวางแผนที่จะไปเรียนที่อังกฤษแล้วนะคะ
แต่ว่าก่อนนั้นก็มีแบบเออสงสัยว่าแพทติเจียจะไปด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เลิกกันแล้วเนาะก็อาจจะพับแผนไปนะคะ
แต่ว่าพีชก็ไปเรียนเหมือนเดิมนะจ๊ะรอดู
มุ่งมั่นแล้วก็ชัดเจนในคำตอบทุกคำพูดที่เขาพูดออกมาเลยนะคะ